ฤดูร้อนเนี่ยบอกเลยว่ามีอีกหนึ่งอาชีพที่ชาวนครพนมเนี่ยเขาสร้างรายได้ได้อย่างดีก็คือเขาออกไปจับไปล่าตุ๊กแกเอามาแปรรูปแล้วส่งออกขายต่างประเทศ
ดีจัง บอกเลยว่าคือมันเป็นอาชีพแปลกที่ทำรายได้ได้อย่างดีงาม คือสุดยอดของของรายได้อะเพราะว่าเขาบอกเงินหมุนเวียนเดือนละหลายล้านนะคะคุณ โอ้โห
ใช่ขออนุญาตจริงเพราะดิฉันก็ไม่ได้ดู

เนี่ยค่ะจะถูกนำมาแปรรูปโดยชาวบ้านบ้านตานตะบนนาว่า

ที่เดียวในไทยที่ทำอาชีพแปลกตามฤดูกาล
เพราะเขาจับทั้งตุ๊กแก่ไส้เดือนปลิงคุณชนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาผมไปรวมในในวัตจักร

ดิฉันบอกว่าคุณชนะมันแปลกจริงเนาะ

เนี่ยชอบแบบรีบอะดิฉันพูดยังไม่จบเลย

ค่ะจับตุ๊กแก่ไส้เดือนปริงคุณชนะ

แล้วก็เอาไปส่งขายสร้างรายได้มานานกว่าสามสิบ
อย่าเว้นวักอย่างนี้ใจคอผมไม่ดี
นี่คุณดูโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อน

ช่วงมีนาคมถึงกรกฎาคมของทุกปี
ชาวบ้านเขาจะมาล่าตุ๊กแก่

ที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนกลางค่ะ

ในราคาประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาท
ต่อตัวนะแล้วแต่ขนาดนะคะ

อบแห้งและส่งขายให้กับนายทุน
พอแปรรูปอบแห้งเนี่ยจากสี่สิบบาท

ใช่เพื่อเป็นการส่งออกขายไปยังประเทศจีน
เขาบอกว่าเอาไปปรุงเป็นส่วนผสมของยาจีนยาชูกำลัง
อะไรแบบนี้นะคะนี่ตามความเชื่อของเขานะ
มานานอย่างที่คุณชนะบอกมีเท่าไหร่เหมาหมด
รับไม่อั้นทำมานานกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว
บางครอบครัวเขาบอกว่าถ้าขยันขยันสร้างรายได้เดือนละนับแสนบาท
ส่วนเงินหมุนเวียนสะพัดในพื้นที่ปีละหลายสิบล้าน

แต่หลังจากหมดฤดูการจับตุ๊กแกเนี่ยเขาจะพักล่าตุ๊กแก่
เพื่อจะให้ตุ๊กแก่เขามีการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ
และเดี๋ยวจะไปทำอาชีพอื่นก็คือไปล่าปลิงอบแห้งขายตามฤดูกาล
ผมเข้าใจแล้ว เป็นช่วงเวลาเขา เขาจะเป็นช่วง
ฤดูการถ้าหน้าฝนปั๊บเนี่ยปลิงเยอะแล้วน้ำเยอะปลิงเยอะแล้ว
ก็จะไปทำปริงอบแห้งขายตามฤดูกาล
แล้วก็มีการจ้างงานในพื้นที่ครบวงจรตลอดทั้งปี
น้องใบตองคุณชิสาที่ถ้าตัดหัวออกผมนึกว่าปลาสลิด

คุณคุณชาญชัยปาธาตัวแทนกลุ่มชาวบ้านผู้ค้าตุ๊กแก่
เขายืนยันว่าไม่กระทบกับการขยายพันธุ์นะคะ
ทำมาสามสิบปีมีการรับซื้อรับขายตลอด
ส่งขายไปสัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ตัวนะจ๊ะ
ถือว่าสร้างเงินหมุนเวียนสะพัดเป็นแสนเลยนะคะ
ก็อย่างที่บอกแหละว่าบางครอบครัวเนี่ยทำรายได้ได้ดีเหมือนกันเนาะ
ก็เป็นอาชีพที่สร้างงานสร้างรายได้ครบวงจรให้กับชุมชน
ยิ่งช่วงโควิดนะการค้าขายตุ๊กแก่
อาจจะส่งออกยากแต่ช่วงนี้พอกลับมาดีขึ้นอะ

ค่ะตุ๊กแกต้องเร่งขยายพันธุ์ต่อไป